มีผู้หญิงคนหนึ่งวัยหกสิบเอ็ดปีถูกแทงเสียชีวิตปริศนาที่บ้านพักนะครับ
แต่ว่าคดีไม่คืบหน้าญาติญาติก็เลยแบกศพไปทวงถามตำรวจถึงโรงพักเลยนะครับ
หลังจากเกิดเหตุนางสาวสมบูรณ์อินสันอายุหกสิบเอ็ดปีถูกแทงสี่แผลจนเสียชีวิต
ภายในบ้านพักที่บ้านบวกครกตำบลหนองตองอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
ตั้งแต่คืนวันที่สิบเก้าพฤษภาคมแต่ว่าตอนนี้ตำรวจก็ยังไม่สามารถจะจับกลุ่มคนร้ายได้นะครับ
สพนตองที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อไปถามความคืบหน้าของคดีครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสุริยงโพธิจันทร์
ผู้กำกับโรงพักหนองตองก็บอกว่า
เมื่อวานนี้เป็นวันชาปนกิจศพของนางสมบูรณ์
ญาติก็เลยแห่ศพไปที่ป่าช้า
ซึ่งอยู่ห่างจากโรงพักเพียงเล็กน้อย
แล้วพอผ่านโรงพักก็เลยแวะเข้ามาหน่อย

แวะให้กำลังใจตำรวจสักหน่อยครับ
ก็เป็นเสียงของภูมิกับสพนตองนะครับ
ส่วนความคืบหน้าของคดีก็ตั้งไว้สามประเด็น

ซึ่งยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งไปครับ
ตอนนี้ก็มีการสอบสวนพยานไปแล้วจนครบ
รอเพียงผลทางนิติวิทยาศาสตร์
จากตำรวจพิสูจน์หลักฐานเชียงใหม่แล้วก็แพทย์นิติเวศ
ซึ่งหากได้หลักฐานครบถ้วนแล้ว
ก็จะทำให้มั่นใจได้มากขึ้นว่าคนร้ายนั้นเป็นใคร
แล้วก็จะได้ติดตามตัวดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดนะครับ